คุณผู้ชมค่ะเรื่องของสุขภาพเวลาอายุเพิ่มขึ้นมันก็ต้องดูแล
รวมไปถึงความหล่อความสวยอายุมากขึ้นมันก็ยิ่งต้องดูแล
เหมือนกับลุงลงจตุรงโพธารามของเราแหม
คุณผู้ชมค่ะอายุจะหกสิบแล้วมันก็ต้องดูแลหน้าตัวเองนิดนึง

เตรียมเลยนะจ๊ะเตรียมขึ้นเขียงทำหล่อที่เกาหลีนะคุณผู้ชม

ก็เลยรับหน้าที่เลยจ้ะเอาไมค์ไปจ่อสัมภาษณ์ลุงลงเลย
ลุงลงบอกทันทีเลยนะคะว่า แน่นอน จ้ะ หยุดนะ หยุดนะ

ก็เห็นพี่แจ๊คกินเจอยู่ไงหลายคนกินเจนี่พลอยก็ไปเลย

กินแทนทุกคนเลยจ้ะหมูหันตัวละเก้าโลคอยซัดเรียบเลยนะคะคุณผู้ชม

ลุงลงเนี่ยเขาบอกว่านี่นะที่ลุงบินไปเกาหลีครั้งนี้เนี่ยนะ
สิ้นปีนี้ค่ะจะบินกลับไปที่เกาหลีอีกรอบนึงเพื่อจะไปทำอะไรรู้ไหมจ๊ะ
จะไปดึงคางไปดึงเหนียงให้มันกระชับขึ้น
ซึ่งเนี่ยถือว่าเป็นการศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
แล้วลุงลงเองเนี่ยก็บอกกับไทยรัฐบันเทิงไทยรัฐของเราเป็นที่แรกเลยว่า
ส่วนถ้าใครถามว่าเออลุงอายุก็จะหกสิบแล้วทำไมเพิ่งจะตัดสินใจทำล่ะ
ลุงลงก็บอกนะคะว่าก็นี่ไงก็จะหกสิบนี่ไงก็ถึงต้องทำไงก็อยากหล่อไงล่ะ
ส่วนถ้าทำมาแล้วใครจะว่าก็ไม่สนใจนะเพราะถ้าทำมาแล้วหล่อดูดี
ก็ตัวเราเองที่จะดูดีแล้วจะไปแคร์คนอื่นเขาทำไม

เธอเตรียมถ่ายได้เลยนะ บินไป จริงเหรอ

แล้วมาเจอลุงรงอีกเรื่องที่ไม่ถามไม่ได้เลยทริปเกาหลีที่ผ่านมาเห็นในไอจีไง
เดินทางไปหาอาป๊ากับอาม่า
พาลูกสาวไปสู่ขอลูกชายเขาออมม่าเรียกสินสอดเท่าไหร่ว่ามา
อ่านแบบนี้แล้วมันยังไงกันล่ะลุงตกลงจะให้ลูกสาวมีแฟนเป็นชาวเกาหลี
แล้วไฟเขียวให้มีแฟนได้แล้วเหรอ
เขาก็ชวนไว้ว่าถ้ามาเกาหลีเนี่ยให้แวะไปนะแวะไปหานะ
พอมีโอกาสก็เลยแวะไปส่วนข้อความเนี่ยลุงก็บอกโอ้ยโพสต์ขำๆเท่านั้นแหละแต่ถ้าได้มันก็ดีเพราะ ตอนนี้เนี่ยอยากจะให้ลูกเนี่ยมีแฟนแล้วเพราะว่าอยาก จะอุ้มหลานใจจะขาดแล้วเด้อ อืมอ๋อ
จะไปหาผัวให้ลูก ถ้า พูดกันเป็นภาษาบ้านๆ ไว้
อยากให้ลูกมีผัวแล้วก็มีผัวเกาหลี
ลูกรักใครเราก็รักด้วยแต่ ตอนนี้อยากให้เขามีแฟนมากๆเลยแต่เขายัง ไม่มีเออเหรอ
ทำไมถึงไฟเขียวอยากจะให้ลูกมีแฟนสักทีตอนนี้
คือ generation มันหมดไปแล้ว จะมีหลาน กอดอีกทีหนึ่งอ๋ อ

อยากจะอยากจะนอนกอดอะแค่นั้นเองเพราะ

ใช่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทั้งใบเฟิร์นเองทั้งลูกอีกคนนึงลูกชายเนี่ยก็โตแล้ว
กอดไม่ได้แล้วแยกย้ายแล้วไงก็เลยอยากจะมีหลาน
ก็ตอนนี้ก็รอให้ใบเฟิร์นมีแฟนก่อนทีละสเต็ป
มีแฟนแล้วก็เดี๋ยวก็แต่งงานแต่งงานแล้วก็มีหลานอีกที นะคะ
รอลุ้นกันต่อไปนะคุณผู้ชมเนี่ย